เนี่ยโอ้โหดูแล้วคนร่วมงานกันแท้

อย่างเหตุการณ์นี้ลูกน้องแค้นโดนด่า

คือเหมือนผู้จัดการมีเหตุการณ์ที่ผู้จัดการเนี่ย

ตัวลูกน้องก็ไม่พอใจครับ เอามีดฟันแต่ว่าฝั่งผู้จัดการเอง ค่ะ
คว้ากลับมาได้ฟันคืนได้เลือดทั้งคู่เลย
นี่คือสภาพของคนเข้าใจผิดกันเฉยใช่ไหม
เอากันเลือดอาบตัวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เสื้อดิเสื้อนี่เลือดเลยอะ

เพราะว่าได้ฟันกันไปคนละฉับสองฉับคุณผู้ชม
ผู้จัดการแล้วก็คู่กรณีซึ่งเป็นลูกจ้างในบริษัทนี่แหละ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีก็รับแจ้งเหตุว่า
มีคนทะเลาวิวาสเอามีดฟันกันหน้าบริษัทแห่งนี้แหละ
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ผู้จัดการเนี่ยชื่อนำเกียรติอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็โดนฟันหัวไปเลือดไหลอาบหน้า

ส่วนลูกจ้างเนี่ยหรือว่าลูกน้องเนี่ยนะอายุมากกว่านะ
ชื่อคุณเศรษฐศิริครับอายุห้าสิบสองปี
ไม่ต่างกันโดนฟันไหลเลือดไหลอาบหน้าเนี่ยโอ้โหขึ้นไปทั้งคู่เลย
จุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณโต๊ะของผู้จัดการบริษัทครับ
มีมีดอิโต้อยู่เล่มหนึ่งครับ
เล่มเดียวแต่ผลัดกันใช้นะ เออผลัดกันใช้ผลัดกันเอามาฟันกัน
คราบเลือดยังติดอยู่เลยสนิมเขละเชีย
บริเวณเก้าอี้ผู้จัดการก็มีรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วเลยครับ
ทั้งคู่เนี่ยให้การว่าเข้าใจผิดกันแต่เคลียร์กันจบแล้ว

งั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลไปทำแผลครับ นำเกียรติเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นำเกียรติคนที่เป็นผู้จัดการนะมีแผลเย็บสี่เข็มครับ
ส่วนเศรษฐศิริที่อายุมากกว่าแต่ว่าเป็นลูกน้องนะเย็บไปห้าเข็ม
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้จัดการก็นั่งทำงานอยู่จู่ๆลูกจ้าง เอ้ยโอ้โห
ลูกจ้างนี่เปิดก่อนนะเดินถือมีดมาเลยมาฟัน
ฉับเข้าไปก่อนที่หัวผู้จัดการเข้าไปยื้อแย่งยื้อแย่งมีดมาได้
ฟันกลับฉับเข้าไป บาดเจ็บทั้งคู่ครับ ครับ
ภรรยาของผู้จัดการเล่าให้ฟังว่าเศรษฐศิริเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างนะ
เป็นลูกจ้างในบริษัทที่ไม่พอใจสามีของเธอ
ซึ่งเป็นผู้จัดการที่ชอบมาต่อว่าจังเลยด่าจังเลยบ่นจังเลย
แล้วสามีของเธอก็เตือนเตือนที่โอ้เรื่องนี้ก็จำเป็นต้องเตือนนะ
ก็ลูกจ้างเมาอะเมามาทำงานแล้วก็ไม่ตั้งใจทำงาน
ฝ่ายลูกจ้างก็เคยพูดว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวผู้จัดการเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เคยขู่แล้วด้วย เออเดี๋ยวจะโดนฟันเข้าให้ที่หัวนี่
เคยขู่มาแล้ว แล้วก็จะบอกว่าให้สามีซึ่งเป็นคนต่างถิ่นอยู่ไม่ได้เลย
เพราะผมมาอยู่ที่นี่มาก่อนอย่านึกนะว่าผมจะไม่ทำจริง
ผมกล้านะ นี่ขู่ไว้แบบนี้เลย อันนี้ที่สามีของผู้จัดการโอ้ ครับ
ภรรยาของผู้จัดการบอกนะ ส่วนตำรวจเนี่ย
ให้ทั้งสองฝ่ายไปรักษาตัวก่อนครับ ส่วนเรื่องคดีเนี่ย
จะมีการยินยอมหรือว่าเอาความกันหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาให้ปากคำกันในภายหลังครับ